สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีผักผลไม้เข้าสู่ตลาดมากที่สุดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะลมกระโชกแรงค่ะ
เกษตรกรควรค้ำยังกิ่งผลไม้นะคะ

และไม่ควรปล่อยสัตว์อยู่กลางแจ้งขณะฝนตกค่ะ

ฝนตกกระจายตัวหลายพื้นที่กับมีลมพัดแรง
ควรทำทางระบายน้ำนะคะเกษตรกร

และเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำค่ะ
ขณะที่ภาคใต้นะคะมีฝนตกตลอดช่วงค่ะ
จุดใดมีฝนทะเลจะมีคลื่นสูงกว่าสองเมตรค่ะ

เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในยางพารา
และเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพิ่มออกซิเจนในน้ำค่ะ
คุณผู้ชมคะวันหยุดช่วงเช้าแบบนี้
หลายคนนั่งจิบกาแฟอยู่ใช่ไหมคะ
ดิฉันจะพาไปชมกาแฟพันธุ์โบราณค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่ากาแฟสายพันธุ์นี้ค่ะสายพันธุ์โบราณ

มีรสชาติคล้ายกับกาแฟอาราบิก้าค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าสามารถทนกับความร้อนได้
สามารถทนกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็มาลุ้นกันว่ากาแฟพันนี้